มีความเห็นออกมาจากอดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ
ได้มีการทักท้วงถึงความเหมาะสมกับการทำประชามติร่างรัฐมนูล
โดยให้ยึดเสียงข้างมากของผู้มาออกเสียง
โดยไม่นับคะแนนโหวตโนแล้วก็บัตรเสียนะครับ
ส่วนคณะกรรมการร่างรัฐมนูลตอนนี้ก็เตรียมที่จะ
สรุปสาระร่างรัฐมนูลกว่า สามแสนฉบับ
เพื่อเข้าสู่โหมดประชามติ
นายมีชัยรุชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐมนูลหรือว่ากรท
ก็ได้กล่าวถึงมติของคณะรัฐมนตรีและคอสช.
ที่ให้สนชแก้ไขเพิ่มเติม รัฐธรรมนูญชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับว่า
ด้วยการทำประชามติว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ทำให้เกิดความชัดเจน
หมดข้อถกเถียงหลังจากลงประชามติ
โดยให้ยึดเสียงข้างมากของผู้มาใช้สิทธิ์
และเมื่อเข้าสู่โหมดประชามติแล้ว
กรทก็จะสรุปสาระสำคัญของร่างรัฐมนูลเล่มเล็ก
เพื่อนำไปแจกตามหมู่บ้าน เจ็ดหมื่น แห่ง

เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงเนื้อหาของร่างรัฐมนูลนะครับ
ขณะที่นายพรเพชรวิชิตชนชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ก็ได้กล่าวถึงการแก้ไขรัฐมนุนชั่วคราว
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ได้ให้สนช.
สามารถที่จะตั้งคำถามประชามติได้หนึ่งคำถามว่า
ยังไม่ถึงเวลาที่จะนัดประชุมเพื่อหารือประเด็นการตั้งคำถาม
เพราะว่าสนชจะต้องพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญชั่วคราวก่อน

อดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ
เห็นว่าการกำหนดเงื่อนไขเสียงประชามติที่ไม่นับเสียงโหวตโนและบัตรเสีย
ของผู้มาใช้สิทธิ์โดยหลักการแล้วไม่เป็นไปตามหลักสากล